มีคนไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ไปนอนอยู่ที่ริมชายหาด

แต่ว่าก่อนที่เขาจะมากลายเป็นศพที่ริมชายหาด

เมาครับเดินไปเคาะประตูชาวบ้าน

เดินไปกดออดชาวบ้านเกรงว่า

ฮิ้วผู้ชายคนนี้ออกมาจากซอย

หลังจากถูกฮิ้วออกไปจากซอย
วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
กลายเป็นศพอยู่ริมชายหาด

แต่เพื่อนสองคนที่มาด้วยกันกลับหายไป

เจาะลึกประเด็นร้อนครับ อ้าวลุกไปแล้วเดินจากซอยเลย ไปลูกไป เดินออกเลยเดินออกเลยเดินออกนู่นเลยออกออกทะเลเลย เดินไปเดินออกทะเลไปเลย เออออกไป นี่เป็นคลิปสุดท้าย
ชาวบ้านถ่ายไว้ช่วงบ่ายของวันที่หกกรกฎาคมชายวัยสี่สิบปีอยู่ในสภาพมึนเมา

มหาเศรษฐีตำบลนาจอมเทียน

หลังไปก่อกวนไล่เคาะประตูชาวบ้าน
ก่อนไปล้มตัวนอนอยู่ข้างตึก

มีคนไปพบว่าเขานอนตายอยู่ริมชายหาด

สภาพศพมีแผลชะกันถูกตีด้วยของแข็ง
ตรงคิ้วขวายาว ห้าถึงหก เซนติเมตร

ขอบตาช้ำมีคราบเลือดเกลอะกรัง
ตำรวจจึงส่งศพไปผ่าชนสูตร
ที่นั่นพบท่อนไม้ไผ่สองท่อนตกอยู่
และคาดว่าเป็นอาวุธและมีร่องรอย

สันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว

ตำรวจไล่กล้องวงจรปิดในซอยชุมชนมหาเศรษฐี
พบช่วงบ่ายของวันที่หกที่ผ่านมา

ได้เข้าไปกดออดหน้าบ้านของคน
รวมไปถึงเคาะประตูกระจกของชาวบ้าน

ก็ไปนอนอยู่ที่ทางเท้าก่อนที่เพื่อนทั้งสอง

กระทั่งตอนบ่ายสามชาวบ้านกลัวว่าจะเกิดอันตราย

แถวนี้มีคนเร่ร่อนสองสามี

คนนั้นก็หายสาบศูนย์ไป

ที่นอนประจำที่อยู่นานเป็นสี่ห้าเดือนแล้วครับ
มีจุดของเขาอยู่ครับสองคนผัวเมียครับ

เมื่อเช้านี้ผมมาไม่เจอแล้วครับเจ็ดโมงครับ

คดีนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลหาตัวคนร้าย
สืบสวนยังคงลงพื้นที่ไล่กล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
เพื่อดูว่าหลังจากที่ผู้ตายออกมาจากซอยในชุมชน
ไปที่ไหนหรือไปทำอะไรต่อ

พร้อมติดตามชายหญิงสองคนในคลิปมาสอบสวน

ใครทำผิดกฎหมายก็ต้องได้รับโทษทัน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน